ความคืบหน้านะคะคดีนายสุรสิทธิ์พละศักดิ์
ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
ถูกผู้ปกครองของเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
บอกว่าไปข่มขืนน้องผู้หญิงคนนี้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองศรีสะเกด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
นายสุรสิทธิ์ก็เข้าไปมอบตัวอ้างว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืน
แต่มีเพศสัมพันธ์จริงมีเพศสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงคนนี้ไปสี่ครั้ง
อ้างว่าห้ามน้องผู้หญิงแล้วว่าอย่าทำอย่าทำแต่น้องผู้หญิงไม่หยุด
อ้างแบบนี้นะคะแล้วก็นายสุรสิทธิ์เนี่ยก็แขนขาลีบ
ว่าในช่องคลอดของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้
แต่ทีนี้เราอยากจะย้อนเหตุการณ์ก่อนค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูที่มาที่ไปของคดีนี้กันก่อนนะคะ
คือในคดีนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคนที่สำคัญ
ในพฤติกรรมของนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์หรือร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ

นายทวีเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
และเป็นคนที่เคารพนับถือร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
คือนายทวีเข้าไปทักครอบครัวของน้องผู้เสียหายว่า
ลูกสาวคนโตกำลังมีเคราะห์นะต้องรีบทำพิธีแก้นะ
จากนั้นก็เลยทำพิธีกันทั้งครอบครัวนะคะ
วันเกิดเหตุ ยี่สิบหก สิงหาคม
นายทวีกับลูกสาวของนายทวีเองเนี่ย
ขับรถไปรับหญิงสาวผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปีที่บ้าน
เนื่องจากว่าผู้เสียหายกับลูกสาวของนายทวี
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรียนโรงเรียนเดียวกันค่ะ
ก็พากันไปไปทำพิธีกับร่างทรงฤษีตาไฟที่รีสอร์ท

พอไปถึงก็เปิดห้องพักสองห้องนะคะ
ห้องหนึ่งปู่ฤษีทำพิธี
อีกห้องนึงนายทวีก็อยู่กับลูกสาวตัวเอง

ปู่ฤษีเริ่มทำพิธีให้กับลูกสาวของเขาเป็นคนแรก
เริ่มทำพิธีประมาณสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
ใช้เวลาไม่นานประมาณชั่วโมงหนึ่งลูกสาวก็ออกไป
พักกับพ่อก็คือไปพักกับห้องของนายทวี

ปู่ฤษีก็ทำพิธีให้กับหญิงสาวผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปี

จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็คือเจ็ดโมงเช้า
ให้เหตุผลว่าที่ทำพิธีนาน
นานกว่าลูกสาวของนายทวีเพราะว่า
ต้องทำพิธีแทนให้กับพี่สาวของผู้เสียหายที่ไม่ได้มาด้วย

นายทวีให้ข้อมูลตามคำบอกเล่าของลูกสาว

ก็บอกว่าขณะทำพิธีต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดนะคะ

เพื่อให้ปู่ฤษีเขียนคาถาลงคาถาที่แผ่นหลังแล้วก็ที่ขา
ช่วงเวลา แปด ชั่วโมงที่ปู่ฤษีอยู่เพียงลำพังกับผู้เสียหาย สองต่อ สอง
เป็นช่วงจังหวะที่ผู้เสียหายบอกว่า
ล่วงละเมิดทางเพศถึงสี่ครั้ง
แต่ไม่กล้านำเรื่องนี้ไปบอกใคร
รุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ปู่ฤษีก็เรียกลูกสาวของนายทวีให้เข้าไปในห้องอีกรอบนึง
แล้วก็เรียกผู้เสียหายเข้าไปด้วยบอกว่าเดี๋ยวต้องทำพิธีเพิ่มนะ

พอเสร็จทุกอย่างเรียบร้อย

จำเป็นต้องพาทุกคนไปทำธุระด้วยที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็พาผู้เสียหายไปส่งที่บ้าน
ในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดตอนบ่าย
แล้วก็พาปู่ฤษีไปพักที่บ้านของนายทวี
เพราะว่าเช้าวันถัดไปยี่สิบแปดสิงหาคม
ต้องพาปู่ฤษีไปทำพิธี
ตามที่ลูกศิษย์เชิญที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็กลับมามอบตัวพอเรื่องนี้เป็นข่าวค่ะ
นี่ก็คือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

พลตำรวจรีสุรเดชเด่นธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดนครราชสีมา
ออกมาตั้งแต่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คราบอสุจิในช่องคลอดของเยาวชนหญิงผู้เสียหายอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
มีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์จริง
พนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างการ
ให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดไปแล้วนะคะ
ได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากผู้เสียหายรายอื่นด้วยนะคะ

พนักงานสอบสวนนำสำนวนส่งให้อายการ
แล้วก็เตรียมให้พนักงานสอบสวนเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ได้รับผลการตรวจนะครับจากพิสูจน์หลักฐานภาคสาม
คือตรงนี้มันมันชัดเจนนะมันพบพบที่ช่องคลอดนะครับ แล้วตอนนี้เราได้มีการดำเนินการ อะไรเพิ่มเติมไหมครับหลังจากพบ
มีการแจ้งข้อหาไปแต่แรกนะครับเรื่องข่มขืนกระทำชำเลา
โดยขู่เข็นนะครับโดยประการใดให้ผู้อื่นไม่สามารถขัดขืนนะครับ

นี้เป็นอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง

สิ่งที่รอตอนนี้ก็คือผลการตรวจประวัติอาชญากรรม

นะครับ คาดว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เมื่อสักครู่ก็ได้เร่งรัดไปทางสพเมือง
ให้ติดตามผลการตรวจนะครับ
แล้วก็จะมีการสั่งการให้สอบผู้เสียหายเพิ่มเล็กน้อยนะครับ
เพื่อความสมบูรณ์ของสำนวนแล้วก็สรุปสำนวนได้ครับ
แล้วอย่างเรื่องของรูปร่างของของตัวฤาษีเนี่ย
ตรงนี้เขาจะสามารถนำไปใช้ต่อสู้ได้ไหมครับ

เราก็มีการสอบพฤติการนะครับ
จากปากคำผู้เสียหายนะครับ
ว่าก็มีขั้นตอนอะไรยังไงเนี่ยทำซึ่งทำให้ทำให้ความผิดครั้งนี้มันสำเร็จได้นะครับ
ก็สอบไว้ครบถ้วนพอสมควรนะครับ
นายสุรสิทธิ์ร่างทรงปู่ฤษีตาไฟคนนี้เนี่ยนะคะ

นายสุรสิทธิ์ก็เลยไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษ
ตั้งแต่ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนแล้ว ซึ่งศาลจังหวัดศรีสะเกษอนุญาตให้ประกันตัวผัดสามค่ะ
อืม คือตอนนั้นก็ มีการพูดกันเยอะว่าเอ๊ะสภาพร่างกายแบบนี้จะไปข่มขืนเขาได้

ที่สุดแล้วทีมข่าวธรรมรัฐทีวีเราก็เคยไปได้หลักฐานหลายอย่างมานะ

เขาก็ไม่ได้เป็นหนักถึงขั้นแบบภาพที่เห็นวันที่มามอบตัว

ยังขยื่นช่วยเหลือตัวเองอะไรได้

แต่เรื่องที่บอกว่าไม่ได้ข่มขืนเนี่ยอันนี้ต้องไปสู้กันทางคดีว่าไม่ได้ข่มขืน

อันนี้คุณก็ไม่พ้นข้อหาเรื่องของการพรากผู้เยาว์กระทำอนาจารย์ ผู้หญิงที่อายุไม่ถึงสิบแปดปี
อันนี้โดนแน่นะข่มขืนไม่ข่มขืนนี่อีกเรื่องหนึ่งก็ไปสู้กันเอาเองนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปยังบ้านของนายสุรสิทธิ์อยู่ที่ตำบลละทายอำเภอกันทรารมนะครับ
พบว่าก็มีเพียงแค่แม่นะฮะที่อยู่ที่บ้านนะครับ
แต่ว่าทางแม่ก็ไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปในบ้านนะครับ
บอกแค่ว่าตอนนี้ทางครอบครัวก็ มีสภาพจิตใจดีขึ้นนายสุรสิทธิ์เองตามรายงานข่าวก็บอกว่าก็อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็ยังหันมาเลยนะตอนที่เห็นผู้สื่อข่าวมานะครับ
ก็มีหันมามองหน่อยแต่ไม่พูดอะไรนะครับ แล้วก็ทางแม่ก็พาตัวเข้าไปในบ้านเลยนะฮะ
ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสเกตบอกว่า
ตอนนี้เยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีพร้อมกับพ่อและแม่กลับไปอยู่ที่บ้านพักในอำเภอภูสิงห์แล้วนะครับ
ทั้งหมดก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
เยาวชนหญิงวัยสิบเจ็ดปีตอนนี้กลับไปเรียนหนังสือตามปกติแล้ว
เพราะว่าเด็กบอกว่าต้องการไปเรียนหนังสือ
ตลอดหนึ่งเดือนที่มาอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็ก
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเยียวยาสภาพจิตใจ

ส่วนที่บ้านของเยาวชนหญิงคนนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปดูเรื่องความเป็นอยู่

ถ้าจะพูดกันจริงแล้วสภาพจิตใจของน้องตอนนี้ก็ยังไม่เต็มร้อยนะ
เพราะบางครั้งก็ยังระแวงนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นทั้งครอบครัวนั่นแหละที่ยังไม่เต็มร้อย
เมื่อทราบผลการตรวจดีเอนเอแล้วตอนนี้ก็ยิ่งเจ็บปวดใจมาก
ที่นายสุรสิทธิ์มาทำแบบนี้กับลูกสาว
เพราะว่านอกจากจะร่างกายพิกลพิการแล้ว

ระแวงครับระแวงนี่คือระแวง

ก็ทำไมคุณถึงทำกับลูกผมอย่างนี้
คุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์หรือเปล่า
คุณพิการแต่ร่างกาย
ทำไมใจถึงคุณถึงพิการด้วย

ถามผมว่าสะสมไหม

เพราะว่าแผลในใจของพ่อน่ะ

จนเสียชีวิตได้ก็ไม่หายครับ
ไปทำอะไรอย่างนี้แบบนี้
แม้แต่มือลูกผมก็ไม่เคยให้ผู้ชายจับ

แต่คุณมาทำอย่างนี้กับผม

บอกว่าแม่กับลูกสาวแล้วก็พ่อเนี่ย

ออกมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีลำ

จิตใจก็ยังไม่ดีขึ้นมากนัก
บางครั้งก็ไม่กล้าออกนอกบ้าน
เพราะว่าอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังจากออกมาก็พาลูกสาวไปทำบุญตามวัดต่าง
สภาพจิตใจของลูกสาวก็ยังไม่ดีขึ้น
หวาดภาวะยังเก็บตัวเงียบเป็นบางครั้ง
ก็ได้แต่ปลอบขวัญให้กำลังใจ
ตอนนี้ก็เพิ่งทราบเรื่องผลตรวจดีเอนเอ
ซึ่งวินาทีแรกที่ทราบผลก็เจ็บใจ
พูดไม่ออกกับสิ่งที่ลูกสาวโดนกระทำ
แต่ก็ถือว่านี่เป็นสิ่งดีเหมือนกัน
ที่เป็นหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับนายสุรสิทธิ์ได้
และจะได้ทำให้คนที่ติดตามข่าวนี้
ได้รับรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเธอนั้น
ครอบครัวเธอไม่ได้กุเรื่องขึ้นมา
เพื่อเรียกร้องเงินค่าเสียหายอะไร
ส่วนลูกสาวคือตอนนี้แม่บอกว่ายังไม่ให้ไปเรียนนะ

คือถ้าจะไปเรียนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะให้ไปเรียนที่โรงเรียนไหน

ก็ดีแล้วที่เขารู้เราจะได้
ได้ดำเนินเรื่องได้อย่างนี้นะ

ทีนี้ถ้าตรวจไม่เจออย่างนี้หรือยังไงเนี่ย
แม่จะลำบากใจมาก
เพราะว่าเจอแล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาทำลูกเราจริง
คนชาวบ้านเขาจะได้ไม่ว่าอย่างนี้นะ
ว่าเรานี่อยากได้ตังค์ได้อะไรเขาไปทั่วอย่างนี้นะ
คิดว่าน้องไม่เรียนโรงเรียนเดิมแน่
เพราะว่าจะคงไม่กล้า
คงจะยังไงอะเพื่อนเนอะ
มันก็มีคนรักคนชังเนาะ
ก็พูดซ้ำไปซ้ำมาก็เจ็บนี้
เราก็กลัวลูกรับไม่ได้นะ
ก็เลยไม่อยากให้เรียนแน่นอน ก็
ส่วนหนึ่งมันก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีด้วยนะครับ
เริ่มต้นจากเรื่องของความเชื่อทั้งนั้นเลยนะ

หลายที่หลายเหตุการณ์หลายจังหวัดนะครับ